เตี๋ยวไก่รสเด็ดเตี๋ยวไก่รสดีชลบุรีมาแล้วจ้า
หรือว่าจะกินเตี๋ยว สิบเก้า บาท ที่เพชรบูรณ์ที่กำแพงเพชรก็มีเหมือนกันนะ
ไปกันเลยไปกันเลยคุณผู้ชมพาไปร้านแรกเลยค่ะ
ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวที่กำแพงเพชรนะคะ
ชื่อว่าร้านอะไรเนี่ยอ่านสิข้าวกะเตี๋ยว
อยู่ที่กำแพงเพชรค่ะร้านนี้เขาขายแค่ชามละสิบเก้าบาทนะ
โอ้โหลูกค้าแวะเวียนไปชิมกันแบบไม่ขาดสายเลยคุณ
แต่ชามไม่ใช่เล็กนะชามใหญ่นะ ดูดูดูดูนะฮะ
ใช่ค่ะเจ้าของร้านก็คือนางสาวนัสราจัญญาวัฒน์เขาก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าอยากให้ลูกค้าได้กินก๋วยเตี๋ยวราคาถูก ใครที่มีรายได้น้อย ครับ
นักศึกษาเอ่ยนักเรียนเอ่ยแบบนี้มากินที่ร้านได้เลย
ช่วยลดค่าครองชีพด้วยไงเป็นการช่วยประหยัดค่าครองชีพ
ก็เลยตั้งราคาขายชามหนึ่งสิบเก้าบาท
เมนูอื่นเขาก็ลงท้ายด้วยเก้าเหมือนกันนะพี่ทิเป้พี่บุ๊ค
ไปกินได้เลยเกี้ยวกรอบจานละเก้าบาท
เล้งถ้วยละสามสิบเก้าลวกจิ้มสี่สิบเก้าบาท
แล้วดูสิแต่ละวันเนี่ยนะลูกค้าก็ไปอุดนุนกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ขายตั้งแต่สิบโมงเช้าคุณผู้ชมจนถึงสี่โมงเย็น
บอกพิกัดร้านกันหน่อยอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ริมถนนเชิงสะพานต้นโพค่ะ

โทรไปสอบถามเส้นทางได้เลยค่ะ

รสอ่อนๆสบายยามเช้าๆแบบนี้

ปรุงเข้ามาหน่อยบางคนชอบกินแบบแซ่บไงคุณ
ใช่ค่ะกลืนน้ำลายกันเอือกเลยนะ

แต่ว่าลูกค้าเขาจะเรียกกันติดปากว่า
ก๋วยเตี๋ยวไก่รถไฟใต้ทางด่วน

โดยคุณพี่ทองดีพงศุระเจ้าของร้านเนี่ย

ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างไปขายตามหมู่บ้าน
แต่ทีนี้วันหนึ่งฝนตกลงมาหนักมากเลย
ก็เลยต้องมาจอดตรงนี้หลบฝน
ทีนี้รถคันอื่นก็มาจอดหลบฝนเหมือนกัน
เจ้าของรถเขาก็มาสั่งก๋วยเตี๋ยวกินค่ะ

หลังจากนั้นคุณพี่ทองดีบอกว่า

ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเลยทีนี้ก็มีลูกค้ามาอุดหนุนเพียบค่ะ
ต่อคิวกันยาวนอกจากก๋วยเตี๋ยวไก่ชามละสิบเก้าบาทแล้วนะ
ยังมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นราคาก็อยู่ที่ชามละสามสิบห้า
พิเศษเอาไปเต็มที่เลย สี่สิบ บาทนะพี่
เปิดขายทุกวันค่ะเดือนหนึ่งหยุดแค่สองวัน
คือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกไม่ต้องบอกก็รู้

รอลุ้นไงว่าจะรวยหรือว่าไม่รวย
แต่พี่เขาบอกว่าต่อให้รวยหรือไม่รวยก็ขายก๋วยเตี๋ยวแบบนี้สิบเก้าบาทเหมือนเดิม
ดีจังเลยฮะพอพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็คิดไปถึงโอ้
สี่สิบห้า แล้วนะสิบเก้า บาทยังกินได้อยู่นะครับใช่